มักจะเป็นผู้ที่เล่นคาถาอาคมหรือคุณไสย
พอรักษาคาถาอาคมที่มีอยู่กับตัวไม่ได้

ปู่เป็นผีปอบเหรอ
ทายาทคนต่อไป
ผีวันจันทร์ที่ สาม กรกฎาคมนี้ สี่ทุ่ม ทางไทยรัฐทีวี